รายงานเรื่องนี้นะคะสดค่ะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณสุชาดาสิริคงค่ะ

ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
ล่าสุดเราพบน้องนาเดียวัยสองขวบแล้วค่ะ
ซึ่งห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรด้วยกันค่ะ
ซึ่งผู้ที่ก่อเหตุนั้นไม่ใช่ใครเป็นพี่เลี้ยงของน้องเอง
ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ได้ควบคุมตัวไว้แล้วค่ะ
นี่คือช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเจรจาผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะกับนางรุ่งราวัลพุ่มบัวหรือเจี๊ยบ
ซึ่งเป็นพี่สะพ้ายของนางสาวสุรินแอบเสมาแม่ของเด็กทั้งสองคนนะคะที่หายตัวไป
โดยนางเจี๊ยบรับว่าเอาเด็กไปฝังไว้ตรงหลังสังกษีในป่าไร่อ้อยแถวหมู่บ้าน
ซึ่งห่างจากบ้านที่เกิดเหตุราวสองกิโลเมตร
โดยต้องระดมคนในหมู่บ้านนะคะค้นหานานหลายชั่วโมง
ค้นหาไปหลายจุดด้วยกันค่ะของหมู่ที่สองตำบลคองคอยอำเภอโพธาราม
พันธุ์ตำรวจเอกชูเกียรติภูกาบพลอยรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
เป็นผู้พูดคุยพร้อมย้ำว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนางเจี๊ยบได้แล้ว
ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์โดยเจ้าตัวเองนะคะรับสารภาพพร้อมกับบอกจุดฝังเด็ก
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคำรับสารภาพกันค่ะ
ขณะที่แม่ของเด็กนะคะรับว่าพี่เลี้ยงโทรศัพท์มารับสารภาพกับตัวเองเมื่อช่วงเช้าหลังจากติดต่อไม่ได้ตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนายนนะคะจนมาวันนี้โทรศัพท์มารับสารภาพว่าเด็กเสียชีวิตแล้วเพราะว่าจมน้ำในบ่อล้างจานหน้าบ้านซึ่งเป็นน้องนาเดียเด็กหญิงวัยสองขวบลูกสาวของเธอเองค่ะ
คนโตนั้นที่เป็นลูกครึ่งชื่อว่าน้องโมเดลอายุสี่ขวบยังปลอดภัยดีซึ่งเธอยอมรับว่าผิดหวังกับพี่สะพ้ายคนนี้ทั้งที่เป็นคนรักเด็กแต่กลับทำแบบนี้โดยยืนยันว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดค่ะ
สำหรับการค้นหาในครั้งนี้นะคะต้องใช้กำลังจากหลายหน่วยงานทั้งจากกรมการปกครองสาธารณสุขและตำรวจซึ่งคนที่มาพบศพเป็นคนแรกเป็นอาสาสมัครในหมู่บ้านนะคะที่เดินหาพร้อมๆกับเพื่อนๆและพบว่ากองดินมีลักษณะผิดปกติจึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบและเมื่อขุดลงไปจึงพบถุงปุ๋ยสีเขียวก่อนที่จะมีการ